ผัวเมียเก็บผักผัวเก็บเมียขายไปมา
รายได้ต่อวันวันหนึ่งประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ บาทเท่านั้นเองฮะ
อันนี้พูดจริงเหรอแล้วจะเอาอะไรกินละสามสิบสี่สิบบาท
เป็นอย่างนี้จริงๆแม้ไม่ติดโควิดมันก็ปางตายเหมือนกันครับ
นี่ยังไงไหนพี่ชำนาญอยู่ไหนพี่ชำนาญเป็นคนที่เช่าห้องหลังนี้นะฮะ
พี่ชำนาญด่านจับกลุ่มพร้อมกับคุณยุภาภรรยาสองผัวเมียจริงๆมีลูกเล็กด้วยนะ
ลูกเล็กสี่ขวบอยู่ชุมชนบ้านล่างอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ
จากนั้นมาตั้งแผงผักอยู่หน้าบ้านเลยขายอะไรบ้างฮะ
ผักบุ้งถั่วฝักยาวผักกวางตุ้งมะละกอฝรั่งผักพื้นบ้าน
พี่ปลูกเองเหรอด้านหลังเหรอไม่มีที่แล้วมายังไง
ไปเดินหยิบตามสวนตามคลองของสาธารณะแล้วเอามามัดห่อขาย
บางครั้งบางคราวก็ไปตลาดใหญ่ขอซื้อแบบกำเล็กมาแยกกำขาย
กับคนในชุมชนแถวนี้เพราะอะไรพี่ชำนาญเนี่ยแกเคยเป็นนักการ
นักกายพันโรงอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
แต่หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนแล้ว
ออกมารับจ้างทั่วไปออกมารับจ้างทั่วไป
เจอสถานการณ์โควิดพอดีตกงาน
เมียรับจ้างล้างผักอยู่ตลาดสดเทศบาลตะบนแสนตุ้ง
แต่หลังโควิดมาเมียตกงาน
เดือนที่ผ่านมาไม่มีรายได้เลย
รับจ้างอยู่ที่เมืองตราดพยายามหางานหางานหางาน
หางานยังไงก็ไม่มีงานทำฮะ

ก็เลยไปหาผักหาย่าเอามาขายอยู่ที่หน้าบ้าน

ขอแยกซื้อจากแม่ค้าตลาดใหญ่
เอามาใส่เป็นถุงเล็กคล้ายกับรถพุ่มพวง

รายได้ต่อวันบางวันขายได้หลักร้อย
วันซึ่งเป็นส่วนใหญ่ขายได้หลักสิบ
หลักสิบคืออะไร สามสิบ บาท สี่สิบ บาท
อย่าว่าแต่ค่าห้องเลยค่าน้ำยังไม่เพียงพอเลยฮะ
พี่ชำนาญโชคดีมากตอนนี้
พี่ชำนาญเนี่ยหลังจากที่เมียไปขายผักใช่ไหม
ตัวเองก็ตะเวนหางานพี่ชำนาญได้งานแล้ว

ก็หวังว่าจะมีรายได้มาช่วยจุนเจือครอบครัว
นี่คือโควิดชีวิตต้องสู้โควิดระบาด
ยังไม่เท่าเราไม่มีตังค์สักบาทในกระเป๋า

อีกเรื่องหนึ่งฮะเสี่ยงตายขายของ ชัยนาธ
เสี่ยงตายขายของคืออะไรตลาดไม่มีเหรอ
ตลาดมีเอาแล้วไม่ขายตลาดตลาดเขาปิด
ตลาดปิดโควิดดังนั้นก็ต้องเอามาตั้งแผง

เดิมทีมันเป็นริมถนนรถวิ่งชิว
ด ต้องมาวางขายอย่างเงี้ยฮะ ใช่ฮะต้องมาวางขายแบบนี้เพราะว่าไม่สามารถจะรอตลาดเปิดหลังจากโควิดคลี่คลายเมื่อไหร่ครับ ตอบ ไม่ได้ไม่รู้เอาแล้วจะให้แม่ค้าไม่มีอะไรจะกินไปจนกระทั่งตลาดเปิดเหรอดังนั้นมันเป็น มันเป็นตลาดย่อมๆเลยนะคะ ไม่รู้ ค่ะ
วิตต้องสู้ รู้ว่าเสี่ยงแต่ก็คงต้องขอลองฮะลองคืออะไรดูรถขวามือ รถเล็กเข้าใจ รถใหญ่จะไม่ค่อยเข้าใจอะ คืออย่าว่าแต่แม่ค้าเสี่ยงตายเลย คุณคุณลูกค้าทั้งหลายเอง ก็มีความสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะฮะนี่ คือบ้าน ค่ะมาทีเดียวนี่โอ้โห คน ซื้อนะ ค่ะ
ท่าช้างหางกรวดตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาทก็คือจังหวัดชัยนาทนะครับ คราวนี้แหละโควิดชีวิตต้องสู้ยังไงก็ต้องสู้ทุกรูปแบบครับ อืม